กับปัญหาที่เกิดขึ้นซึ่งจริงมันก็เป็นข่าวไปแล้วแหละ
ว่าสุดท้ายเนี่ยมันอาจจะงงนิดนึงว่า
ระหว่างปรัชญาการทำทีมกับคนที่มารับงานเนี่ย
มันอาจจะมีความไม่เข้าใจกัน
ทางคนรับงานไม่เข้าใจปรัชญาการทำงานของสมาคม
ไม่เข้าใจแนวทางแล้วก็ไม่ได้ถาม
ทางประธานเทคนิคก็อาจจะไม่ได้ชี้แจง
หรือว่าอาจชี้แจงแล้วไม่เข้าใจกันตรงนั้น
ก็เลยกลายเป็นที่มาว่าก็ปรับเปลี่ยนซะ

แต่ว่ายังไม่เปิดเผยรายชื่อ
กว่าสมาคมจะเปิดเผยเป็นที่แรกอย่างเป็นทางการ
แต่เราพอจะมีคนที่อยู่ในข่ายแล้ว

พอจะเห็นบ้างว่าใครเดินเข้าออกใครไป

รุ่นเจชนะทิพย์นรึบดินพวกนี้ทั้งหมดนะครับ
ธิติพันธ์เนี่ยไปเล่นชิงแชมป์เอเชียรอบสุดท้าย
ทำรอบคัดเลือกเนี่ยชนะทั้ง ผ่านทั้งญี่ปุ่นและเกาหลี

ก็คือหาโค้ชเยาวชนตั้งแต่ชุดสิบหกปีสิบเก้าปี

เพื่อจะต่อยอดไปถึงรุ่นอายุไม่เกินยี่สิบสามปี
ที่เป็นรุ่นเต็มอายุในการลุ้นตัวโอลิมปิก สองพันยี่สิบ
ซึ่งการหารือทางโค้ชเฮง
ก็บอกนะครับในฐานะประธานเทคนิค

แต่เหลือรอการเจรจาทำข้อตกลงก่อนอย่างเป็นทางการ
แล้วก็เดี๋ยวจะมาบอกกันอีกทีว่าเป็นใครอย่างไร
ใช่ครับแล้วก็สุดท้ายแล้วนะครับข้อสรุปก็ชัดเจนที่เป็นข่าว
ก็คือว่ากุญสือทั้งหมดทุกรุ่นอายุที่มีการปรับเปลี่ยนจะเป็นคนไทยทั้งหมดครับ
ซึ่งตอนนี้ก็ได้ผลสรุปนะครับว่า ชุด สิบหก ปีเนี่ย ใครจะมาเป็นโค้ชนะครับ
แล้วก็ สิบเก้า ปีด้วยนะครับต้องสรุปในเรื่องของเอ่อ เอ่อ รายได้เขาของเขาก่อนนะครับ
ซึ่งเขาต้องคุยกับฝ่ายการเงินก่อนเนี่ยครับ ถ้าบอกไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวถ้าเขาไม่ ไม่พอใจกับ สิ่งที่ เขาต้องการเนี่ย
มันก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ตอนเป็นคนไทยหมดครับผมครับ เป็นคนไทยทุกคนเป็นคนไทย
ต้องดูความเหมาะสมณตอนใกล้ที่จะแข่งขันอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าณตอนนั้นไม่ได้ปิดลีกในช่วงการแข่งขันเอเชียนเกม
จากดูทีมชุดต่ำกว่า สิบสี่ ปีก็จะเป็นที่ปรึกษาของทีมชาติไทยในชุดเยาวชนด้วย
ก็สรุปภาพรวมอย่างที่พี่ชี่บอกไปนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยเราเซ็นสัญญาเดือนเมษายน สิบสี่ถึงยี่สิบเอ็ด ทีมชาตินะครับ
ดังนั้นเรามาดูนะครับว่ารายชื่อจะเป็นอย่างไรแต่ที่แน่กรณีของนักช่วยเนี่ยนักข่าวก็ต้องถามซะหน่อย
คือโค้ชเฮงก็บอกว่าน้าช่วยสมชายชุมบุญชุมเนี่ยมาเสนอแผนงานช้าเกินไป
แสดงว่าอย่างนี้มีการเปิดคัดกันภายในหรือเปล่า
คิดว่าตัวเองมาไม่ช้าเพราะผมเองก็คิดว่าไม่น่าช้า

เหมือนกับว่าน่าจะส่งรายชื่อหมดแล้ว
เหลือแค่การพิจารณาเงินเดือนที่โค้ดเฮงบอก
ถ้าช่วยบอกว่ามายื่นโปรไฟล์

แต่ว่าไม่ได้มากดดันสมาคมนะครับ
ว่าเดินทางมาถึงโอ้ต้องมาเลือกตัวเองเข้าทำงาน
ซึ่งจริงแล้วสมาคมก็มีสิทธิ์อยู่แล้วที่จะเลือกหรือไม่เลือกก็ได้
อิจฉาทางเวียดนามกับทางมาเลเซียเล็กน้อยเหมือนกัน
เข้ารอบทุกปีแต่แต่ก็ไม่ได้ต่อ
เพราะว่าติดสโมสรตอนนี้บังเอิญตอนนี้ว่างสโมสร
ก็เลยอยากจะเสนอตัวเข้ามาทำช่วยช่วยชาติบ้างนะฮะเราเรามี
เรามีความสามารถประสบการณ์เยอะ
แต่ถ้าประธานเทคนิค ไปเลือกคนอื่นก็ไม่ได้ว่าอะไรแล้วแต่
เหมือนกับเราเราดูเพื่อนบ้าน
บอลยี่สิบสามปีมาเลเซียกับเวียดนาม
เราอายนะเราอายอายเขาที่เข้ารอบ
ลึกแล้วก็ยิ่งดูก็ยิ่งเจ็บนะฮะยิ่งดูก็ยิ่งเจ็บช้ำ นะฮะ
ทั้งที่ผู้เล่นเนี่ยผมว่าไม่ได้ต่างกันเลย
ผมว่าผู้เล่นความมาตรฐานความสามารถเนี่ย
ไม่ได้ต่างกับของเราเลยผมว่าเผลอเราจะดีกว่าด้วย
แต่อะไรคือข้อบกพร่องที่ที่เราจะต้องแก้ไข
ก็ต้องเอามาเป็นแรงกระตุ้นเนาะที่น้าช่วยบอก
แต่เขาพูดได้ไงว่าตอนเขา ทำผลงานเขาดีไง นะครับ ค่ะ ใช่
แต่ว่าเขาทำรอบคัดเลือกเข้าแล้วก็รอบสุดท้ายเนี่ยเขาไม่ได้ทำต่อ
เขาก็เลยสามารถที่จะคุยได้ว่าโอ้โหผลงานผม

ใช่เขาทีมชาติรุ่นเดียวกันสมัยเป็นนักเตะนะครับ

ทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปเกาะติดแล้วก็คาดการณ์กันนะคะว่า
ทีมชาติไทยในแต่ละชุดนะคะกุญสือจะเป็นใคร